ความเคลื่อนไหวของพักการเมืองต่างในช่วงเวลานี้
ก็คือการเดินสายหาสมาชิกพักกันนะครับ
ขณะที่วันนี้หัวหน้าคณะคอสชบอกว่า

สามารถทำกิจกรรมต่างตามปกติได้

ทุกพักอยู่แล้วทั้งเป็นทางการไม่เป็นทางการ
สื่อโซเชียลก็พูดกันเยอะแยะไปหมด

ผมก็จะทนผมก็จะฟังให้มากที่สุด
ท่านก็พูดในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับการเลือกตั้ง
ไม่ใช่พูดในธรรมนองที่ทำให้การเลือกตั้งนั้นมัน
มันเกิดความวุ่นวายสับสนโอละหมาน
เพราะว่าประเทศไทยกำลังเดินหน้าไปได้ด้วยดีนะครับ
คำตอบของผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ที่ถูกถามถึงวันหารือกับพักการเมือง
เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการปลดล็อก
ว่ากำลังดูช่วงเวลาที่เหมาะสม
พร้อมปฏิเสธที่จะแสดงจุดยืนทางการเมือง

และขออย่าให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากนัก
อดคล้องกับนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
ที่คาดว่าการประชุมระหว่างคอสชกับพักการเมือง
จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้
พร้อมฝากถึงนักการเมืองที่จะลงสมัครสอสอ

ต้องทำก่อน ยี่สิบหก พฤศจิกายน
หากวันเลือกตั้งคือ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ปีหน้า
ส่วนการสอบแกดแพทย์ที่ตรงกับกำหนดวันเลือกตั้ง
ล่าสุดมีความชัดเจนจากนายแพทย์ธีรเกียรติเจริญเศรษฐศิลป์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการศึกษาธิการ
เตรียมขยับการสอบให้เร็วขึ้นหนึ่งสัปดาห์
คือช่วงวันที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด กุมภาพันธ์
เพื่อไม่ให้กระทบกับระบบการคัดเลือกบุคคล
เข้าศึกษาในสถาบันอุดมศึกษา
และไม่ต้องเสียสมาธิกับการเลือกตั้ง
ส่วนความเคลื่อนไหวของพักการเมือง
ที่เดินหน้าเตรียมพร้อมเลือกตั้ง

ยังคงนำหัวหน้าพักรวมพลังประชาชาติไทย
เดินสายคารวะแผ่นดินต่อเนื่องเป็นวันที่ห้า

วันนี้ถูกหญิงสาวคนหนึ่งตะโกนทักด้วยเสียงดัง

เป็นเจ้าเก่าที่มาก่อกวนย่านเยาวราชวันก่อน
พร้อมฝากถึงกลุ่มการเมืองเก่าขอให้ใจกว้าง
สิ่งที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้ทำให้หวั่นไหว
ส่วนพักเพื่อไทยจัดบทบาทแกนนำพัก
นอกจากคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
จะดูแลในส่วนของคณะทำงานด้านยุทธศาสตร์อำนวยการเลือกตั้งแล้ว

และด้านนโยบายของพักด้วย
ขณะที่พักเพื่อชาติจัดประชุมจัดตั้งสาขาพัก
ประจำภาคใต้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
โดยมีสมาชิกพักเข้าร่วมกว่า ห้าร้อย คน

ตบเท้ามาให้กำลังใจกันอย่างครบทีม
โดยนายจตุพรพรมพันธ์เชื่อว่า
จะได้เห็นสิ่งที่งดงามในพื้นที่ภาคใต้
ที่มีภูมิรัฐศาสตร์ที่สำคัญทางการเมือง
และเป็นจุดเปลี่ยนหลายครั้งของประเทศไทย
ปิดท้ายที่นายดอนประมัติวินัยรัฐมนตรี

จะเดินทางไปฟังสารรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัย
เรื่องคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรี
จากเหตุภรรยาถือหุ้นเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยตัวเอง
โดยบอกว่าไม่มีความกังวลต่อการตัดสินคดี